เรื่องรอบขอบสนามนะครับเริ่มต้นกันที่รองฟุตบอล
ตลอดสัปดาห์นี้ต้องเน้นไปที่กีฬานี้
เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอย่างที่ทราบกันนะครับ
หรือว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลจะชัดเจนเลยครับว่าใครจะดำรงตำแหน่ง
ซึ่งมีการแข่งขันกันแล้วเต็งหนึ่งก็คือพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
วันนี้ มีความคืบหน้าออกมา
เขาก็มีการบอกแล้วนะครับว่าสโมสรไหนที่ยังไม่ได้ส่งใบมอบอำนาจ

ซึ่งก็ปรากฏว่ามีอยู่ห้าสโมสรนั่นเอง

แต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรนะครับยังให้โอกาสในการส่งอีกสองวัน
แล้วก็จะปิดเป็นความลับในเรื่องของรายชื่อ
คนที่จะเดินทางมาใช้สิทธิ์ในวันนั้นครับ
ก็สำหรับความคืบหน้าล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับ
ในวันนี้นั่นเองพลเรือเอกสุรวุฒิมหารม
ประธานคณะกรรมการกลางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ

หลังจากที่ได้ตัวให้ตัวแทนทั้ง เจ็ดสิบสอง สโมสรนะครับ
ส่งใบแต่งตั้งตัวแทนเพื่อลงคะแนน
เลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

นะครับว่าขณะนี้ยังขาดบางสโมสรที่ยังไม่ส่งใบแต่งตั้งตัวแทน
และทางด้านวิทยาลัยพิชยะเกษม
ซึ่งก็เป็นรองแชมป์ฟุตบอลถ้วยคอนะครับ
แต่ก็ได้รับการประสานจากสโมสรเหล่านี้ว่า

จึงคาดว่าไม่น่ามีปัญหาเนื่องจากได้รับการยืนยันว่า

แต่อย่างใดเชื่อว่าสามารถดำเนินการเลือกตั้งได้
อย่างไม่มีปัญหาครับ กว่าห้ากว่าก็ก็คิดว่า voter เจ็ดสิบสอง เสียงเนี่ย น่าจะมาครบเลยนะ ก็ถือว่า ต้องขอบคุณอะต้องขอบคุณ สมาชิกสโมสรทุกสโมสรนะครับที่
ร่วมมือที่ตั้งใจที่จะให้การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย สามารถเดินไปได้และให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่
ใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่แต่ตัว
ผมถือว่าตัวสโมสรเขาอยากที่จะเลือกตั้งแล้วล่ะ

ในวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับ

สมาชิกทั้งหมดเดินทางมาแล้วก็ลงทะเบียน
เข้าไปรอเริ่มต้นในที่ประชุมนะครับ

มาแค่ห้าสิบสโมสรเปิดองค์ประชุมได้เลยทันทีนะครับ

มีสโมสรสมาชิกประมาณสองสามร้อยนะครับ
คนที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง
ก็คือ๗๒เสียงแล้วก็อีกสองร้อยกว่าสโมสร
ถ้าเข้าปุ๊บเนี่ยนับเลยห้าสิบสโมสรปุ๊บ
สามารถเปิดมติในองค์ประชุมได้ สิบ โมง
ประกาศแล้วก็รับรองระเบียบการเลือกตั้งนะครับ

ฝั่งสีเขียวข้างหน้าจอเนี่ยก็จะคือ เจ็ดสิบสอง

ส่วนสีแดงก็คือสโมสรสมาชิกทั้งหมด

แต่ก็จะมาด้วยในวัน มาด้วยนะครับก็ถือว่ามารับฟังได้
เพราะว่าทุกคนทุกสโมสรจะได้ระเบียบข้อบังคับไปแล้ว

นี่คือทั้งหมดที่เป็นไฮไลท์ในช่วงเช้าสิบโมง
มติก็คือว่าต้องมากกว่าสามในสี่นะครับถึงจะมีโอกาส

แต่ว่าคนที่รับรองมติก็คือเจ็ดสิบสองสโมสร

ฝั่งสีเขียวสีเขียวสีเขียวก็คือเจ็ดสิบสองสโมสร ที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งวัน ที่มีสิทธิ์
ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งสีส้มก็คือสโมสรที่ผมบอก

การเลือกตั้งมาสังเกตการณ์ดูด้วยนะครับ
แต่พวกเขาจะไม่มีสิทธิ์ในการโหวต
รับรองระเบียบวิธีการเลือกตั้งนะครับ

ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการเลือกตั้งจะดำเนินต่อไปอย่างไร
แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราดูแล้วนะครับ
พอรับรองเสร็จแล้วเนี่ยในช่วงบ่ายก็จะมีการลงคะแนนเกิดขึ้น

ในช่วงการลงคะแนนก็เข้าสู่กระบวนการเลือกตั้ง
ยกสมาคมอุปนายกสมาคมและสภากรรมการต่อในช่วงบ่ายเลยนะครับ

โดยคณะกรรมการจะเรียกตัวแทนทั้ง เจ็ดสิบสอง สโมสร
ลงคะแนนโดยเข้าครูหาโดยแบ่งเป็น
ไทยพิมลีกสิบแปดทีมดิวิชั่นหนึ่ง สิบแปดทีม

และฟุตบอลถ้วยพระราชทานถ้วยขอคองอหกเสียงนะครับ
ซึ่งก็เสียงที่เป็นตัวแปรสำคัญในครั้งนี้

เพราะว่าในครั้งนี้น่าสนใจมีการเปลี่ยนแปลง
จากการใช้อันดับที่๑ถึง๕ของแต่ละโซน
มาเป็นการเลือกตัวแทนของโซน
ก็ทำให้แตกต่างจากครั้งก่อนในการเลือกตั้งนายกสมาคมนั่นเองครับ
หลังจากนั้นนะครับก็เสร็จสิ้นแล้วก็จะเสร็จสิ้นการลงคะแนนนะครับ
คณะกรรมการก็จะเริ่มนับคะแนนนั่นเอง
จากนั้นครับในการลงคะแนนเนี่ยก็ตำแหน่ง
นายกสมาคมฟุตบอลนะครับก็จะมีการนับคะแนน
หากไม่มีผู้ใดได้คะแนนเกินครึ่งหนึ่งก็คือ สามสิบเจ็ด เสียงนะครับ
ก็จะต้องเลือกในรอบใหม่ด้วยการตัดผู้สมัครที่มีคะแนนน้อยที่สุด
ออกไปในแต่ละรอบจนกว่าจะได้ผู้สมัครที่มีคะแนนเกินครึ่งนั่นเองครับ
ส่วนการนับคะแนนในตำแหน่งของอุปนายกสมาคมผู้ที่มีคะแนนลำดับ หนึ่ง
จาก สิบห้า คนที่ลงสมัครนะครับก็จะได้รับตำแหน่งไป
และสภากรรมการจะนำผู้ที่มีคะแนนลำดับที่ หนึ่งถึงสิบสาม จาก สามสิบแปด ผู้สมัครเมื่อการเลือกตั้งเสร็จสิ้นนะครับ
และส่งข้อมูลการเลือกตั้งให้กับการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกทรับรองผลการเลือกตั้งต่อไปครับ
คณะกรรมการกลางก็ยืนยันนะครับว่า
นั้นได้ทำตามข้อบังคับการปกครองของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่เขียนในปี ห้าแปด แล้วก็รับรองเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
แต่ว่าหลายคนผู้สมัครที่ผมบอกนะครับเขาก็พยายามไปทักทวงว่ามันมีเรื่องหนึ่งก็คือ
บอกว่าความหมายมันคือเหมือนกับอันเดิมก็คือใบมอบอำนาจ
เขาบอกว่าไม่อยากให้มีการมอบอำนาจเหมือนคุณชนะเดินทางไปเลือกตั้งเนี่ย

ใช่แต่เขาบอกว่าเรื่องนี้ก็ต้องจบกระบวนการเลือกตั้งแล้วก็ร้องเรียนกันไป
ต้องดูว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีความโปร่งใสมากน้อยแค่ไหน
แตกต่างจากในครั้งที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ
กันอีกครั้งจะมีการเลือกตั้งในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ติดตามกันได้นะครับ